การบันเทิงบ้านเราก็ไม่ใช่มีแต่คู่นี้นะ
มีอยู่หลายคู่เหมือนกันนะคะที่ตอนคบกันเป็นแฟนเนี่ย
เรียกได้ว่าเป็นคู่รักมาราทอนเลยทีเดียว
แต่ว่าเมื่อต้องมาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันจริงแล้ว

จะมีคู่ไหนบ้างติดตามกันได้จากรายงานค่ะ

ต้องยกให้กับตำนานรักต่างค่าย

คู่รักไอดอลคนดังแห่งยุค เก้าสิบ
คบหาดูใจกันอย่างเปิดเผย
และมีเสียงเชียร์จากแฟนคลับตามลุ้นตามเชียร์
ให้ทั้งคู่จูงมือเข้าสู่ประตูวิวา
กระทั่งรักสุขงอมกินเวลาร่วมสิบปี

แต่ภายหลังจากการใช้ชีวิตแบบสามีภรรยา

ตัดสินใจยุติปัญหาด้วยการเลิกรากันแบบช็อกวงการ
หลังจากที่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมานาน สาม ปีค่ะ
ไล่มาติดคบหากันมานานแปดปี
สำหรับนักแสดงหนุ่มแมนสุภกิจและเมจิอโนมา
โดยระหว่างที่คบหาก็จัดว่าเป็นคู่รักที่ไม่ค่อยวื้อหวา
หรือมีข่าวระหองระแหงมาบรรทอนชีวิตรัก
แต่แล้วหลังจากที่ทั้งคู่ตัดสินใจแต่งงานกัน
ในปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็พบเหตุผลคลาสสิกว่าเข้ากันไม่ได้
พร้อมกับข่าวลือเรื่องมือที่สามที่แพร่สะพัดออกมาในช่วงนั้น

กระทั่งตัดสินใจเลิกรากันในเดือนมีนาคม สองพัน
ซึ่งเป็นการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันไม่ถึงสามปี
ส่วนอีกหนึ่งคู่ที่เป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงไทยเช่นกัน
ก็คือการประกาศเลิกรากันของสามีภรรยาแอนซิเรียมและบิลลี่โอแกน
ทั้งที่ปลูกต้นรักก่อนสละโสดนานถึงเจ็ดปี
และเป็นคู่หวานแถวหน้าของวงการด้วย
แต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไปอีกเจ็ดปี
ภาพครอบครัวอบอุ่นของทั้งคู่ก็มีอันต้องยุติลง
โดยภายหลังต่างฝ่ายต่างแยกย้ายสร้างครอบครัวใหม่ แต่ทั้งคู่ก็ยังคงทำหน้าที่พ่อและแม่ของน้องนนนี่ทายาทที่เป็นเหมือนดวงใจเพียงหนึ่งเดียวตลอดมา